สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด
ให้เยอะ ทำไมจะต้องแบบเออมันเยอะเธอนี่เยอะจริงๆแหละ ไม่มันคันตาจริงๆไม่แต่ว่าเมื่อเช้าที่ผมดูอะไรนะอะไรอะไรนะแชร์ข่าวอะ โต๊ะยาวนะทำไมผมเป็นโต๊ะอย่างนี้
เรามีกั้นนี่ไงคะ อันนี้ ตุ๊กเมื่อเช้าก็มี คุณต้มคนละแบบเออของเราโต๊ะจีนนี่พี่ หนุ่ม อย่างนี้มันดีแล้ว

ต้องขออภัยด้วยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา พี่หนุ่มปลอดภัยใช่ไหมคะ?
ปลอดภัยครับมีผลออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยืนยันเรียบร้อยว่าไม่ได้ติดเชื้อแต่อย่างใด

ใช่จริงๆนี่เรื่องจริง อาจารย์ ธีรวัตร ไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยว ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เมื่อกี้โทรไปหาแก จะปรึกษาแกนิดนึง อ่าหมอโทรมา รับสายหมอกันไหมรับก่อนไหม เผื่อ มีผลพลิกอีกแบบ ครับผมอืมอืม ครับอืม วันนี้มันสอง เรื่องที่น่ากลัวโควิดก็น่ากลัวนั่นแหละแต่ อีกเรื่องที่น่ากลัวเดี๋ยวคงให้คุณหนุ่มมา
ยายให้ฟังว่าวันนี้ยา
อะไรคุณก็โยนมาให้ผมทุกอย่างเลย

ตายหกศพแต่น็อกจากฤทธิ์ยาเนี่ย
ศพตอนนี้สิบเอ็ดรายตอนนี้รู้สึกเก้านะ
กลับมาตรงนี้ว่าวันนี้ผู้ติดเชื้อสองร้อยสี่สิบเก้าคนครับผมผู้ป่วยเราทะลุหมื่นไปตั้งแต่เมื่อวันเสาร์เนาะ
วันเสาร์เราเราเราทะลุหมื่นไปอยู่แล้ว แต่เราหายป่วยไปแล้วเนี่ยมากกว่าครึ่ง ครับ
คือ หกพันห้าร้อยหกสิบหก คน ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มยอดรวมผู้เสียชีวิตตอนนี้หกสิบเจ็ดคนนะครับ
ก็คือติดเชื้อภายในประเทศเองจากสองร้อยกว่าคนเนี่ยสองร้อยสี่สิบเก้าคนเนี่ย เราติดเชื้อภายในประเทศอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคน ครับ
เขาก็มีการค้นหาเชิงลุกอย่างที่รัฐบาลทำมาตลอดเวลาก็คือการค้นหาเชิงลุกในชุมชนเนี่ยเจอสี่สิบแปดคน
ขณะเดียวกันโลกออนไลน์นะครับเขาก็ได้มีการแชร์ภาพอาหารของผู้ที่เข้ากักตัวในจังหวัดอ่างทองเนี่ย
จนเกิดกลายเป็นกระแสว่าโอ้โหถ้าสมมุติเรากักตัวแล้วเรามีกินอยู่แค่นี้มันจะกินได้ยังไงวะ
ล่าสุดครับแม่ครัวที่ทำอาหารส่งให้กับผู้เข้ากักตัวเนี่ยเปิดเผยว่า
ตนทำอาหารส่งให้ที่นี่เมื่อวันที่เก้ามกราคมเป็นวันแรก
โดยได้รับค่าอาหารกล่องละห้าสิบบาทรวมน้ำดื่มด้วยนะ
ซึ่งอาหารที่ทำก็ให้ปริมาณที่พอสมควร
แต่มื้อที่มีปัญหาก็คือเมื่อวานในช่วงเย็น
เพราะผู้กักตัวเนี่ยขอให้เปลี่ยนอาหารบ้าง
คือหมายถึงเขาก็คงจะเบื่ออะไรเดิมอะเนาะ
จึงได้รับปรับเปลี่ยนเมนูคือต้มยำไก่กับกุญเชียง
ยืนยันเขาก็ยืนยันเลยว่าเขาไม่ได้ใส่กุญเชียงสามชิ้นแน่นอน
ปกติที่เขาใส่กุญเชียงเขายอมรับว่า สี่ถึงห้า ชิ้น โอเค
ชิ้นไอ้ต้มยำไก่ก็ใส่นะครับ
ก็ใส่แยกจากข้าวด้วยขนาดสองร้อยเอ่อมิลลิเมตรมม มิลลิลิตรนะ มิลลิลิตร มิลลิลิตร นะครับผม
มีเนื้อไก่มากพอสมควรเขามั่นใจเลย
เขาก็ใส่เนื้อไก่อยู่แล้วตอนนี้รู้สึกท้อ
ไม่อยากทำแล้วทำแล้วโดนกระแสวิภาควิจารณ์ด่าขนาดนี้
แต่ทางหน่วยงานของรัฐเนี่ยขอให้ช่วยทำหน่อยนะครับ
ในขณะเดียวกันวันนี้ประหลัดจังหวัดอ่างทองกล่าวว่า

เขาบอกว่าเห็นภาพที่ที่มีคนแชร์กันไหม

เขาไม่สบายใจแล้วอยากทำให้ทุกอย่างให้ประชาชนที่กักตัวเนี่ยให้ดีที่สุด
ที่เขาจะทำได้ครับแต่จึงสั่งให้ตนเข้ามาตรวจสอบ
โดยในช่วงแรกก็มีการจัดอาหารทั่วไปเนี่ยแหละที่แบบว่าเรากินกันได้เนี่ยก็จัดอาหารเข้าไป
แต่ผู้กัดต้องการเปลี่ยนอาหารบางทีก็เข้าใจว่าคนเรามันเบื่อ
ทางผู้ประกอบการจึงเปลี่ยนเมนูตามที่เป็นภาพปรากฏจริง
แล้วก็ผู้ประกอบการก็ยืนยันให้เยอะไม่ได้ให้น้อยตามที่เป็นข่าว
นะครับแล้วก็ต่อไปเนี้ยก็ได้มีการทำเมนูล่วงหน้าไว้แล้ว
แล้วก็จะมีผลมงผลไม้เป็นการแก้ปัญหาพอสมควร

บางแรก state quarantine อยู่ดีกินดีเลยนะ

ใช่ค่ะแต่วันนี้ยอดมันเยอะแองจี้
แล้วก็มันไม่ใช่เฉพาะคนติดไง

แต่ล่าสุดรุ่นพี่หนูเพิ่งกลับมาจากอเมริกา
ก็กักตัวที่แถวพัทยาที่ชนบุรีใช่ไหมคุณแม่

ครับเดี๋ยวพี่ชายพี่ชาวกลับมาจากไต้หวันเงี้ย
เขาก็อยู่แถวโรงแรมที่แถวรัชดา

เขาก็เป็นอาหารแบบเหมือนกับที่โรงแรมเขาจัดให้

แต่นี่เขาบอกว่าตกลงคือเขาใส่น้อยชิ้นไปหรือเปล่าแม่กุญเชียง

บอกว่าคนคนทำเขายืนยันว่าสี่ถึงห้า
มันก็ไม่ได้ต่างกันเนอะอีกชิ้นสองชิ้นมันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะ
แล้วก็อย่างที่บอกวันนี้ก็มีการดูไทม์ไลน์มันไล่ไม่หมดแล้วล่ะ
เมื่อก่อนแรกเราอาจจะมีโอกาสไล่ไทม์ไลน์เนาะ
แต่วันนี้มันไล่ไม่หมดจริงว่าเขาไปไหนมาไหนมันเยอะ
มันเยอะเกินกว่าที่จะไล่ไทม์ไลน์แล้ว

ใช่ อ่าหมอชนะนี่คือสำคัญนะ เออเพราะว่าเอ่อ อืม
หลายคนอาจจะกลัวว่าเอ๊ะแบบไปดึงข้อมูลในโทรศัพท์อะไรคือ

คือหมอชนะถ้าเกิดว่าคุณโหลดเข้าไป
เขาจะเอาไทม์ไลน์ของชาวเนี่ยออกมาประกาศ
เพราะว่าให้คนที่อยู่ในระแวกนั้นได้รู้ได้อะไรอย่างเงี้ยคนที่

แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปใช้ไอ้เจ้าแอปหมอชนะตัวเนี้ยนะพอคุณโหลดปุ๊บคุณ activate
ลงทะเบียนทุกอย่างเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเอ่อแล้วก็เปิดบลูทูธทิ้งไว้นะ เอ่อ ครับ อือฮึ
สมมุติว่าวันนี้ชาวเป็นโควิดนะ สมมติอ่าอย่างนี้ดีกว่า อืม
ชาวไปกินข้าวที่ร้านร้านหนึ่ง บังเอิญว่าคนที่นั่งหันหลังชนกับชาวเนี่ย อ่า อืม
อยู่ข้างหลังเราไม่รู้จักเขาหรอกเขาเป็นโควิดเขาเปิดบลูทูธแล้วเขาโหลดหมอชนะไว้เหมือนกัน
ถ้าเขาเป็นโควิดปุ๊บนะ ของชาวเนี่ยจะมีคนโทรศัพท์มาบอกหรือว่าส่งข้อความมาบอกเลยว่าคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
โอ้ยมันแจ้งขนาดนั้นเลยใช่ไหม เออเจ๋งอะ เออ แล้วไม่ต้องไปย้อนไล่ไทม์ไลน์เพราะว่ามันจะบันทึกเส้นทางที่คุณเดินทางไปเลยว่าคุณไปที่ไหน มันจะอยู่ที่ไหนบ้าง
คือไม่ได้มีการออกไปเปิดเผยอะไรข้างนอกนะว่าคุณไปนู่นไปนี่อะไรไม่ใช่นะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะง่ายต่อการตามตัวคุณแล้วก็คนที่อยู่รอบข้างคุณโอเค
นี่คือหมอชนะ เออเนี่ย อืม เขาถามเอาจากผู้ป่วยโดยตรงเขาก็ไปบอกหมดอะ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีมันมันจำเป็นที่ที่เราจะต้องติดเอาไว้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราไปไหนมาบ้าง
แล้วบังเอิญว่าเราไปเจอคนที่เป็น แล้วกว่าเขาจะประกาศเราก็ไม่รู้อะ ค่ะ อืม
แต่สุดท้ายอย่างนี้ถ้าเกิดคุณไปแล้วคุณเปิดบลูทูธทิ้งไว้นะ
แล้วมีมีโหลดแอปหมอชนะเอาไว้แล้วก็ลงลงทะเบียนเรียบร้อยอีกคนนึงก็ทำเหมือนกัน
ถูกไหมฮะแล้วก็เปิดบลูทูธทิ้งไว้เหมือนกันอย่างเงี้ย

เขาจะบอกเลยว่าเฮ้ยเมื่อกี้วันนี้วันที่วันที่หนึ่งนะ
คุณไปนั่งที่ร้านนี้มาเนี่ยมีคนที่เป็นโควิดนะ
คุณอยู่ในกลุ่มของคนที่เสี่ยงสูงคุณต้อง

เออมันมันก็จะง่ายกับชีวิตเราเหมือนกันไง อ่าฮะ
เอออันนี้คือโหลดไว้ก็ดีนะ เออ ครับผม
นะฮะหมอชนะนะครับหมอชนะอย่างที่บอกว่าตอนเนี้ย
คนกลัวไทม์ไลน์แต่ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่บอกไทม์ไลน์เราได้เลย
ใช่นะฮะแล้วก็ไทยชนะก็คืออีกตัวหนึ่ง
ก็โหลดเอาไว้ก็ได้ก็เวลาที่แบบคุณไปไหนมาไหนคุณก็แบบว่า
ลงทะเบียนไว้หน่อยตอนเข้าไปในห้างไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ารู้สึกว่าหมอชนะรู้สึกว่าจะลงได้ป่ะผมไม่แน่ใจนะ
แต่ผมก็หลบได้เหมือนกันของผมเนี่ยเป็นเขียวอยู่ตลอด
อืม ฮะอะผมให้ดูของผมก็จะเป็นแบบนี้อ่า

โหลดสองแอปของผมก็มีไอ้นั่นด้วยอีกอันหนึ่งก็คืออยู่ในไลน์ด้วยก็คือจะเป็นไอ้ตัวเอ่อ
เหมือนพี่ก๊อฟเบญจพลเหมือนกันนะฮะ ไม่คือผมทำหน้าอย่างเงี้ยก็แบบ
ก็ถ่ายแล้วก็ปรากฏพอจะเข้าไปแก้แม่งบอกอีกเจ็ดวัน คือมันแก้ไม่ได้เหมือน
เหมือนเหมือน ต้องต้องรออัปเดตอีกที แต่ก่อนหน้านี้
ผมก็ถามเขาเหมือนกันนะตอนที่ผมสัมภาษณ์คนที่ทำคนที่แบบว่าเกี่ยวข้อง
เข้าไปจังหวัดไหนก็ขอดูเขาก็จะงงว่าเป็นคุณหรือเปล่า เออ อ๋อมันก็ต้องตรงกับตัวด้วย มันจะต้องเป็น

นะพี่ คือคือไทม์ไลน์ของน้องมันเป็นอย่างนี้คือ
คนที่พนักงานของของช่องสามอะนะ วันที่หนึ่งม อ่าฮะ
กราเนี่ยตอนเย็นเนี่ยเขาเดินทางไปเล่นดนตรี ที่ต่างจังหวัด แล้วนั่งไป อืม อืม
ไปกับเพื่อนทั้งหมดห้าคน เออเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นตอนเช้าวันที่สองเขาไปนั่งกิน อืม
ชื่อเอกเขาเนี่ยพนักงานช่องสามเนี่ยไปนั่ง
กินกับเอ อีกสามคนก็
นอนอยู่ที่ห้องแต่ทั้งหมดนอนอยู่ห้องเดียวกันนะนั่งรถคันเดียว
กันนะฮะเสร็จปุ๊บผ่านไปวันที่สี่อ่าหนึ่งสองสามสี่สี่เนี่ยเขากลับ

ยี่สิบหก อืม แต่ไม่มีอาการอะไรเลย ไม่มีแต่ว่าคนชื่อเอตอนที่ตอนที่ไปเนี่ยไม่มีอ่าเสร็จปุ๊บ
ปรากฏว่าพนักงานช่องสามเขาก็กังวลใจแต่ว่าเขาคิดว่าเออคงคงไม่ได้เป็นอะไร
มั้งเพราะว่าเขาป้องกันแต่เขาก็มาที่ช่องในวันที่ห้า อ่ากลับวันที่ห้าเนี่ย อืม

ก็เจอผมด้วย ผมเข้าไปผมก็มองอย่างเงี้ยก็มองกันอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คุยกันเพราะธรรมดาถ้าเกิดผมลงมาเร็ว อาจจะต้อง ครับ
คุยแต่ถ้าเกิดว่าผมลงมาช้าปุ๊บผม
Work from home อยู่แล้วเ ขามีการสลับหมุนเวียนกันให้พนักงาน คนนี้ทำงานอยู่ที่บ้ ครับ อืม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

นี่นะฮะล่าสุดหมอปลาเปิดเผยนะครับว่าไม่ยุ่งแล้ว

นะฮะขอไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วนะกับครอบครัวลุงพลอีกต่อไป

ตอนนี้ขอเอาเวลาไปช่วยเหลือคนที่อยากให้ช่วยดีกว่า

เมื่อถามว่าทำไมถึงไม่ช่วยเหตุผลเพราะมีคนติดตามเยอะ

ซึ่งความสัมพันธ์ก็ไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้

ขณะเดียวกันนะฮะพนักงานสอบสวนสภ.กกตูมมุกดาหารเนี่ย
ก็เชิญตัวลูกชายวัยสิบขวบแล้วก็สิบสี่ขวบ

ด้านทนายความก็ชี้แจงนะว่าตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ย

ส่วนลุงพลนะฮะก็บอกว่าไม่หนักใจ
ที่ตำรวจเรียกลูกชายสองคนไปสอบปากคำ

เพราะทุกอย่างเป็นไปตามแนวทางการสืบสวน

ก็พร้อมจะสู้เต็มที่เหมือนกัน อืม
เนี่ยนะฮะทั้งนี้ถ้าศาลตัดสินว่าตนเองเป็นผู้บริสุทธิ์
ก็จะฟ้องกลับอย่างแน่นอนด้วย
ส่วนผลการตรวจสอบหลังเข้าเครื่องจับเท็จ

ในสำนวนการสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง อ่าฮะ

บายหมด จุดแตกหักคือตรงไหนตอนแรกก็เห็นรักกันอยู่

ก็เห็นเขา พูด กันอะไร นะเขา อันนี้ ไงต้องถามหนุ่มนะเห็นลุง

หาว่าเอากล้องไปดักไปถ่ายเขาดักถ่ายเขา
แล้วก็บอกหมอปลาทำของใส่เขานู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้

แล้วก็มีเรื่องที่ทางหมอปลาให้ครุฑลุงพลไป
แล้วลุงพลก็เอาไปให้คนอื่นหรือไม่เอาหรือไม่ให้คนอื่นอะไรอย่างนี้
เพราะว่าลุงพลมีคนไปบอกว่าแกเนี่ยเป็นรูปพญานาค

ไปอยู่กับครุฑก็เลยไม่เอา
อะไรอย่างเงี้ยคือลุงพลแกก็ทางหมอปลาแกก็รู้สึกแบบนั้น

แต่ก็มีแฟนคลับลุงพลนะวันที่วันที่
ไปที่ ที่เป็นเครื่องจับเท็จอะ เครื่องจับเท็จใช่ไหมคะ
กุหลาบใช่ไหมคะเอากุหลาบไปให้ใช่ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับมีแฟนคลับไปแล้วก็เหมือนกับไม่พอใจตำรวจ
ที่จะเอาตัวลุงพลเนี่ยกลับไปส่งที่บ้าน
นั่งรถตำรวจอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนมีการไปวิวาท
ตาเข้าคลองใสวาดตำรวจอะไรอย่างนี้
นะครับ แล้วลุงพลแกก็ไปร้องเพลงนะกับแฟนคลับ
นี่ลุงพลนะผมพูดถึงลุงพลนะไม่ใช่แดนวรเวทนะ
พูดนี่คือลุงพลนะเดี๋ยวฟังฟังไปเดี๋ยวคนจะคิดว่า
หนุ่มพูดถึงแดนบรเวศแดน ลุงพล อ๋อนี่ลุงพลเหรอ
อ๋อเหรอโอ้มีแฟนคลับแล้ว มี F เขามี เอฟ ซี ของเขาอยู่แล้วเนาะ
เนี่ยผมพูดอย่างนี้เดี๋ยวแฟนคลับลุงพลต้องมาด่าผมแน่
เดี๋ยวดูก่อนนะอุ้ยพอพูดข่าวเรื่องน้องชมพู่ลุงพล
คนดูขึ้นเป็นหมื่นหรือคุณแม่ ก็ใช่ก็คนชอบ

แล้วมันถูก ใช่ ทำไมเพิ่งศึกษาจากโทรศัพท์เมื่อกี้

เงียบไปไม่ใช่อะไรหรอกกำลังนั่งศึกษาอยู่

เคนมผงฮะตายไปแล้วหกศพ
ตอนนี้เป็นเก้าผู้เสียชีวิตเป็นเก้าแล้ว นะครับผมนะฮะ
แล้วก็น็อกจากฤทยาอีกสิบเอ็ดรายด้วยกันนะครับ
จากกรณีที่เกิดเหตุการณ์ที่มีผู้เสพยาเสพติดนะฮะ
เสียชีวิตในวันเดียวกันถึงหกรายนะครับ

แล้วก็มีผู้เสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุอีกสามราย
ในพื้นที่สนบางผงผางนะครับผม
แล้วก็ท้องที่สอนอทุ่งมหาเมฆนะครับ
ซึ่งต้องรอผลการตรวจทางการแพทย์จากโรงพยาบาลนะฮะ
จึงสรุปผลได้ว่าทั้งหมดเสียชีวิตจาก

นี้พบว่ามีการระบาดของยาเคชนิดใหม่ครับ

ล่าสุดครับพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงนะครับผม

กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดครับ
ตามที่มีการเสนอข่าวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

อยู่ระหว่างการดำเนิน นำสารดังกล่าวนะครับ

มีเพียงผลการสอบปากคำของพยานเท่านั้นนะครับ
ทั้งนี้ครับยังต้องรอผลการชนสูตรการเสียชีวิต
จากทีมแพทย์ถึงสาเหตุการตายอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
โดยคาดว่าจะทราบผลชนสูตรเนี่ย

ส่วนผลการวิเคราะห์สารของตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ย
น่าจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะนะครับผม
ซึ่งตนไม่ทราบขั้นตอนว่ากี่วันถึงจะทราบผลนะฮะ

เพื่อแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์นะครับ
ยังประชาชนให้ทราบถึงอันตรายดังกล่าวนะครับ
ด้านรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์นะครับ
อาจารย์ออสอาจารย์ประจำภาควิชาเคมี
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะครับ

สารประกอบการใช้งานเกี่ยวกับการประหารชีวิต นักโทษนะครับอืมอืม

มีสารโซเดียมเพนโททานเนี่ยนะครับ

ปริมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า มิลลิลิตรนะครับ
แล้วก็สารเพนคิวโรเนียมโปรไมล์นะครับ
ที่ออกฤทธิ์คล้ายยาคลายกล้ามเนื้อนะครับผม
ปริมาณห้าสิบมิลลิลิตรนะครับผม
แล้วก็โพแทสเซียมคอรายที่ทำให้หัวใจหยุดเต้น

ไม่ใช่ยาพิษแต่เป็นยาทั่วไป
ที่ใช้กันเกินขนาดแล้วก็มีผลทำให้เสียชีวิตได้นะครับ
ผลการวิจัยของคณะเพศศาสตร์มหาวิทยาลัยเท็กซัสนั่นเอง

ไอ้ตัวยาเสพติดชนิดนี้นะฮะ

แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย

เสียสติกลับมาส่วนใหญ่ที่แบบว่า

เขาบอกว่าไอ้ยาตัวนี้

เท่านั้นไม่พอราคามันถูก

มันเป็นการระบาดของยาเคชนิดใหม่ครับ
ที่ชื่อว่ายาเคนมผง

คุณบอกว่าหกตอนนี้ยอดล่าสุดคือเก้า

เขาบอกเลยว่าไอ้ยาตัวนี้มันเริ่มระบาด
ในพื้นที่แรกก่อนเลยคือพื้นที่สายไหม

เขาก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้าน
ครับผมเป็นเพจสายไหมต้องรอด

คุณต้องกลับไปดูที่เพจสายใหม่ต้องรอด ครับ

เฮ้ยตอนนี้รู้ไหมว่าเด็กวัยรุ่นเนี่ย

มีส่วนผสมของหนึ่งยานอนหลับชนิดรุนแรง
อ่าใช่ไอ้ยาตัวเนี้ยมันมียาผสมของยายานอนหลับชนิดโรงแรม
มียาไอซ์ มีเฮโรอีน
เมื่อเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาผสมกันเนี่ยกับยาเค
มันก็เลยเกิดเป็นยาเคนมผง
เพราะว่ายาเคในช่วงเวลานั้นน่ะต้อง
ต้องยอมรับว่าหนึ่งมันแพงสอง

ที่วัยรุ่นเขาใช้กันในสถานบันเทิงเนี่ย
เขาบอกว่ามันมีรูปแบบทั้งการสูด

แบบว่าเบลอแป๊บหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็จะดีขึ้น

ขาดสติโวยวายสามถึงสี่วันอย่างต่ำนะอันนี้คือต่ำที่สุด
มีกลุ่มวัยรุ่นติดกันแบบงมงายเลยเพราะอะไร
ฤทธิ์เนี่ยมันแรงมหาศาลสาเหตุที่ระบาดกันเยอะ
เพราะราคามันถูกกว่ากันครึ่งต่อครึ่ง
เอาง่ายกรัมนึงอยู่ที่แค่สี่ถึงห้าร้อยบาทเอง
อันนี้แหละคือปัญหามันระบาดไปทั่วกรุงเทพมหานคร
เมื่อเสพแล้วติดมันจึงทำให้เกิดความรุนแรง

คนที่เสพอันนี้ไปส่วนใหญ่คือสติเสียนะฮะใช่
สติเสียไปเลยหรือบางคนเนี่ยถึงขั้นตายไปเลย
และที่เกิดขึ้นจริงเพราะว่าฤทธิ์มันร้ายแรงจริง
แล้วก็ยังไม่มี การสกัดยาตัวนี้

เป็นร้อยนะในพื้นที่ของในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ
แล้วก็เขาก็บอกว่าไอ้ตัวนี้มันน่ากลัวกับโควิดซะอีก

อย่างล่าสุดความคืบหน้าในการสืบสวนนะฮะ
ซึ่งข้อสันนิษฐานเบื้องต้นเนี่ยอาจจะมีผู้นำมาจำหน่าย

ผู้ออกมาจากอ่ายังไงต่อ นะสมองเบลอหรือบางทีมันได้

หลังจะเอาตะก้องอปากมาครอบ

ก็มีแหล่งที่เสพร่วมกันต้องมันต้องไปขยายผล

อันนี้คือตำรวจเขาพูดอย่างนี้นะฮะเป็นเคตา
ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่คนไทยจะต้องรอคือ
ต้องรอผลทางการแพทย์นะครับแต่ในชั้นนี้เคียตามีนเนี่ย
เป็นยาที่ใช้ในห้องผ่าตัดเราต้องแยกกันมาอย่างนี้
เคตามีนเนี่ยเราใช้ในห้องผ่าตัดเมื่อมาแปลงสภาพ
ให้เป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทเนี่ยเราทางตำรวจกับอะไร
อ๋อเพิ่งเข้าใจ แล้วในช่วงกลางวันกลางวันมึงอ่านตั้งแต่
แต่มึงหลอกประชาชนว่าเข้าใจที่อย่างนี้อ๋ออ๋ออ๋ออ๋อเพิ่งเข้าใจ
แล้วตอนสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงอะมึงไม่เข้าใจ ก็ฟังคุณพูดไงผมก็ ผิดตรง เออมัน ไม่
แล้วอ๋อทำไม แล้วตอนสิบเอ็ดโมงเนี่ยอ่าน ก็อ๋อเพราะคุณพูด
อ่านแหกปากอ่านไปไม่เข้าใจที่อย่างนี้โอ้เหมือนทำเป็นเข้าใจ
ควรจะเข้าใจตั้งแต่เช้าแล้วไม่ใช่มา เมื่อเช้าเมื่อเช้าเข้าใจ
อีกทีนึงแล้วไงนี่เข้าใจอีกทีหลังจากที่คุณพูด คนเรามันตกใจได้ตลอดเวลาเหรอ
ได้สิ กูไม่อ่านแล้วไปหาอ่านกันเอาเอง
พี่หนุ่มเนี่ยจะจบอยู่แล้ว
เออดูดิน้อยใจอีกแล้ว มดต่ออีกนิดนึง ยังไงต่อ เร็ว
เขาก็บอกว่าก็ต้องไปตามหาตัวผู้ขายให้ได้

อืมอะเชิญยังไงต่อ ฉันอุตส่าห์เงียบก่อนนะ
เขาไม่รู้ไม่ได้อ่านข่าวนี้เราก็ที่ศึกษาเงียบไป
ตายไปแล้วเก้าแล้วก็ตอนนี้เขาบอกบางคนเสียสติ
แล้วคุณไปอ่านดูวันนี้ก็มีการไล่ไทม์ไลน์หลายคนนะนะ
เขาบอกว่าบางคนหมดสติไปสองสามวันฟื้นกลับมาก็แบบว่า
ใช่คือจริงแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยนะคนที่ไม่เคยเลยนะ
แล้วไปเล่นเนี่ยคือสลบเลยแล้วตายได้เลย
ก็คือเหมือนกับกดหัวใจแล้วก็ไปเลยใช่ไหม
ส่วนคนที่เหมือนกับพวกนิยมยาเสพติดเนี่ย
แล้วพอไปใช้เนี่ยนะฮะอาการมันจะเอ๋ออยู่อย่างนี้มันสามสี่วัน

มันจะหลอนแล้วมีสิทธิ์ตายไม่ใช่ว่าคุณขึ้นสวรรค์
หรือไม่ใช่สบายอะไรอย่างนี้ลงนรกเลยนะตายเลยนะ
เพราะว่าน้องที่อยู่ที่สายใหม่ที่ตำรวจเขาไปเจอเนี่ย
แม่เขาบอกว่าลูกฉันไม่ใช่แบบนี้
ลูกฉันไม่ใช่คนแบบนี้ซึ่งน้องไม่ได้นอนมาสามวัน
แล้วแม่ก็เลยบอกว่าทำไมลูกถึงเป็นแบบนี้

พยายามนั่งอ่านอยู่เนี่ยมากนะฮะตอนนี้มีคนเริ่มออกมาเล่า
อาการของคนที่แบบว่าในครอบครัวที่ไปมีโอกาสไปทดลองยานี้
ตอนนี้มีคนออกมาพูดเยอะเหมือนกันนะครับผมจริง
ก็มีพูดไปถึงขั้นที่ว่าเหมือนแบบ
ของขาดก็เลยต้องมาผสมแบบนี้ขายแล้วก็ผสม เออผสมไปแล้วก็เหมือนกับลดราคาแล้วก็ก็ตายกันอะคือมันมันเอาไม่อยู่ไงคือร่างกายมันมัน สี่ห้าร้อยบาทเอง
เมื่อกี้นี้ที่พูดถึงหมอชนะไปมีนันนนส่งมาบอกว่าเปิด จี พี เอส ครับไม่ใช่บลู

นึกว่าจะระมัดระวัง บี ไนซ์ Love Me Peach Series ผิวดูดีมีออร่าแบบเบลล่า
ครับผมขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับ ขออนุญาตแก้ไขนิดนึงนะสอนอบางโพงพางนะครับ ใช่ครับผม เมื่อกี้ที่เกิดเหตุใช่ไหม
ผาง ไม่มีบาง ครับผมนะฮะคนที่อยู่ คนที่อยู่ในละแวกนั้นก็บอกว่าไม่มีตรงนี้ ก็เลยขออนุญาตแก้ไขนะครับเรียบร้อย
หนุ่มกัญชัย หนุ่มกัญชัย ครับ ผมกำลังอ่านทวิตเตอร์ให้อยู่ ว่า
ก็เนี่ยคือว่ามีอะไรยังไงคืบหน้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ต้องตกใจแล้วพี่นี่น่ากลัวมาก

หนุ่ม ฉันอยากให้คนมาเจอหนุ่มเถอะว่าถ้าแบบว่าตกใจ
คือที่ชุมชนแห่งหนึ่งนะครับ ย่านเมืองใหม่แพรกษานะครับที่ท้ายบ้านที่สมุทรปราการก็มีชาวบ้านคนหนึ่งเป็นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขานอนหลับอยู่
นะฮะแล้วก็ได้ยินเสียงตุ๊กตักตุ๊กตักตุ๊กตักเขาก็เลยตื่นขึ้นมา เอ้ยแมวเปล่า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

เห็นลักษณะเหมือนแสงไฟไปกระทบไส้

แล้วเขาก็มั่นใจว่าต้องเป็นกระสือแน่นอนเลย

ก็พยายามหากันนั่งรอถึงเช้าก็ไม่มีออกมานะ

แต่ในส่วนของผมผมว่าไม่น่าจะใช่

ที่เขาที่เขาว่ามันกระสือมันเข้าไปเนี่ยอืม

คือเข้าไปเนี่ยแล้วไส้กระสือมันจะทำไง
ไส้มันก็ไปลากกับพวกตะปงตะปู

อะไร ไม่ไส้เขาอาจจะไม่แบบกับพวกนั้นไม่มีผลอะไรกับเขา ปะโทษ

มันไม่มันไม่ชอบอยู่มันชอบอยู่ที่โล่ง

ไม่ใช่ผมเคยอ่านผมเคยทำรายการชั่วโมงพิศวง

เนี่ยอะพอเข้าไป ไอ้นี่ไม่ใช่ นี่ไงเขาบอก อ๋อไม่ใช่
เออไอ้นี่ไม่ใช่กระสือไอ้นี่มันไส้หมู
ไส้อะไรก็ไม่รู้อันนี้ไม่ใช่

นี่ถ้าเขากดวีดีโอถ่ายไว้นี่จบเลย

ฟังเสียงชาวบ้านเอาไป ไม่ใช่เป็นแสงค่ะเป็นไส้แล้วก็เราเอาไฟฉายส่องแล้วก็มันเป็นสีแดง

เขาไปก้มดูเขาถึงเห็นไงกัญชัย
ไม่แต่ว่าคนนี้เป็นเพื่อนบ้าน
แต่คนที่เห็นคนแรกเป็นผู้ชาย
แล้วเขาก็เห็นว่าตกกระสือมันอยู่ที่ไอ้หน้าตรงหน้าต่างบ้านเขา
แล้วเขาก็เห็นเป็นผู้หญิงกับผมสั้น
มันก็สู่ยุคใหม่แล้วกระสือตัดผม

แล้วมันก็ลากไส้ไปเขาก็วิ่งตามมา
แล้วก็ถือมีดไปกะฟันไส้ไงอืมเอ่อ

ไปใต้นี้ก็ไปยืนรอกันก็ไม่ออกมา
ก็พยายามหาก็ไม่ออกมาเนี่ย
แล้วดูดิไม้เม้ยไม่เกี่ยวกระสือมันกลัวอะไร
กลัวพวกหนาม พวกใบหนาดพวกอะไรเงี้ย หนาม

คุณแม่ต้องไปดูล่ะคชาพาพาไปดูล่ะที่นี่

คุณแม่ตามเขามีจริงไม่ใช่เหรอ

ออกมากระสือต้องบอกงามไส้แล้วกู

เสร็จจากข่าวกระสือไปข่าวผู้หญิงคนนี้ดีกว่า

นางโอดเลยว่าฉันก็คนนะคะ

ต่อว่าก้อยนั่นแหละที่แบบว่าก้อยมาวิภาควิจารณ์
ว่านายกจะให้แบบว่ากักตัวสิบสี่วันนะฮะ
แล้วก็มีการพาดพิงเกี่ยวกับเรื่องออทิสติก

ไม่ควรจะมาพาดพิงถึงแบบว่าอย่างนี้

เขาแจ้งความฟ้องหมินประมาทเรียกค่าเสียหายหนึ่งล้านบาทครับ
ล่าสุดถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวของคุณปรินาอีกครั้งหนึ่ง
โดยได้โพสต์ข้อความว่าปารีนาก็คนนะคะ
มนุษย์ควรได้รับสิทธิเท่าเทียมกัน
ท่านผู้ปกครองที่มีลูกเป็นออทิสติก
เป็นคนที่เป็นออทิสติกเพียงบางคน
หยุดใช้ความเป็นออทิสติกที่จะเก่งพิเศษกว่าคนทั่วไปเนี่ย
เปรียบเปยดูถูกดูหมินด้อยค่าลดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์กับคนอื่น
เหมือนที่ปรินากำลังถูกกระทำนางว่าอย่างนั้นนะครับ
หยุดคุกคามด้อยค่าปรินา
โดยพูดเลยว่าผมเป็นออทิสติกเรียนได้ที่หนึ่ง
ดีกว่าคนอย่างปรินาที่เป็นสอสอไม่ได้เรื่อง

หมายถึงว่าตอนนั้นไปพูดถึงเด็กออทิสติก
ว่าก้อยเนี่ยสรุปแล้วแบ๊วหรือออทิสติกหรือเปล่า

หรือฉันเป็นนักเรียนทุนจบดร.
มีงานทำที่ดีทำประโยชน์เก่งและดีกว่าเธอเยอะ
หยุดเถอะค่ะดิฉันอาจจะเรียนไม่เก่ง

แต่ดิฉันก็คนนะคะ
ในขณะเดียวกันคุณอนันตชัย

คนอย่างเอ๋ปรินาเนี่ยต้องเจอผม

ท่านปรินาไกรคุบได้แจ้งดำเนินคดีกับผม

นายกสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทย

แล้วก็มีการเรียกร้องค่าเสียหายผมหนึ่งล้านบาท
เขาฝากบอกอย่างนี้อยากจะบอกว่า
อย่าไปแจ้งดำเนินคดีเลยกับท่านนายกสมาคม
แล้วก็น้องก้อยเลยดำเนินคดีผมคนเดียวพอแล้ว
และถ้าจะดำเนินคดีอาญาไปฟ้องศาลเลยครับเร็วดี
อย่าไปแจ้งความเลยมันช้ามากเสียเวลาครับ
และหากจะเรียกค่าเสียหายหนึ่งล้านน้อยไปร้อยล้านไหม

เป็นเหมือนการดูหมินดูแคลนคนพิการ

ผมก็ตัวทนายเขาบอกอย่างนี้

ก็มีสิทธิ์ที่จะวิภาควิจารณ์ท่านได้เช่นกัน

เป็นสอสอผู้แทนราษฎรของปวงชนชาวไทย
อย่างท่านสสเอปรินาก็ต้องเจอผม
จะได้รู้ว่านรกมีจริง

และหากเจอผมบนศาลช่วยตอบคำถาม

แรงมากใครคือนางเอกพอพาน

หมายถึงอะไรขายพวกไอ้คัสซีรถอย่างนี้

มาแล้ว มาแล้ว ผมเป็นคนซื่อ
อยากรู้เธอขายเธอขายโชคหรือขาย

เขาเขียนว่าขายช่วงล่างขายช่วงล่างพวกโชคหรืออะไร

โลกนี้มันคงจะน่าอยู่น่าสวยงามกว่านี้เยอะ
นึกออกป่ะจิตใจเธอ

คัดซีโชคอะไรอย่างงี้ เชียงกง เออ บ้านเธออยู่นี่หรือเปล่าอะไรนะ เชียงกง เธอขายโช้คอัพอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แหมตั้งแต่เปลี่ยนไป
ช่วงหน้ามาเคลียร์ครับ นั่นแหละนะมีเรื่องเมาส์มาให้ชาวเน็ตได้ตามสืบกันอีกแล้ว

กระตุ่มตอก กระตุ่มตอก กระตุก
ศ โดยระบุว่าเอาล่ะค่ะ

มีเรื่องเมาส์มอยให้ฟังนางเอกระดับประเทศยอมขายช่วงล่างด้วยความดัง

โอ้โหนี่เห็นไหมล่ะ

ข่าวชอลีเฮียง ชอลีเฮียง

ก็จะเปลี่ยนสถานะเลยนะเป็นเลี้ยงดูผู้ชายแทน ขนาดนั้นเลยเหรอ คือถ้าถูกใจก็แบบว่ากลับกันเลย
โอ้โห เอาตรงนะคะเธอรักเนี่ยการมีเซ็กซ์มากอักษรย่อพอผ่าน งานนี้คนเขาเดา เรื่องแฮชแท็ก
เรื่องจริงมีที่มานางเอกกระตุกต่อมเผือก เอาละ พอพาน พอพาน ไม่แต่ก็มีทั้งหลายคน
เขียนไปดิ รู้ยังอะ รู้ไอ้สองคน นี้รู้แล้ว ตอนนี้ชัดเจนเลยอะ มีคนเดียวเลยคุณแม่ ที่แบบว่าถ้าเกิดตามแบบที่ให้ไม้นะ คือ เหรอ จัดกระดานมาหน่อยแองจี้ เออ
ว่าเนี่ยต้องหล่อดูดีแล้วก็ที่บอกว่าแฟนที่ผ่านผ่านมาคือหล่อทุกคน อืม ตามหมายไหม ผมก็ได้ยินมา
เขามีการไปพูดกันในห้อง ใช่ เห็นไหมเรื่องนี้เห็นไหมคุณหนุ่มคุณชัยคุณหนุ่มกัญชัยเท่านั้น ยังไงนั่นไหน เห็นไหม

ชกชกปักปักปักปัก
ดูซิแบบ ชกดีไหม ถุงลมไหม
ใครหนุ่ม ฉันไม่รู้ฉันอยากรู้เป็นใคร อะไร
ไม่เขาบอกว่าบางทีนางก็สะดุ้ง
หน้าตาหล่อจริงแต่พอเปิดเข้าไปปั๊บกลายเป็น

โอเคถ้าได้สามล้านแล้วได้เลือกผู้ชายหล่อหุ่นดีก็โอเค

ที่เขาที่เขาในกระทู้นี้

เพราะเขาบอกว่าเคยมีละคร

เคยละครดังแล้วก็ผันตัวเองมาเป็นอิสระ
แล้วก็กลับไปเป็นถ่ายละครอีกรอบ
แต่สุดท้ายคือละครแป๊กเออแป๊ก
ใช่เหรอจริงเหรอ

ล้านบาทฉันไม่เชื่อ เขียนอะไรสิเขียนอะไรสิ

ถามว่าเขาเลือกผู้ชายจริงไหมจริง

เลิศนะถ้าเขาบอกถ้ามีแฟนไม่หล่อแล้วจะคบไปทำไม
เอาตรงลักษณะที่เขาต้องเลือกแฟน

ไอ้นี่ลอกสวยตอบมา มีเงินมีทองอยู่นะ

ยังไงครับสำหรับเรื่องนี้คุณมารีเบอร์เนอร์คบพิษกาชัยจริงหรือมั่วครับคุณผู้ชม
หลังจากเป็นโสดมาสักระยะนะครับก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยหัวใจกลับมา
ก่อนหน้านี้มีข่าวเมาส์ว่ามีไฮโซหนุ่มทายาทห้างทองชื่อดังนะครับ
ขายขนมจีบแบบลุกหนักกันเลยทีเดียวล่าสุดครับเจ๊มอยร้อยแปดนะครับ
ออกมาโพสต์ภาพแชทที่แฟนคลับเนี่ยทักทายเข้ามาคุยนะครับเกี่ยวกับ
เรื่องที่มารีเนี่ยคบอยู่กับหนุ่มพิชกาชัยแต่เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือไม่
ต้องรอทั้งคู่เนี่ยออกมาบอกเอง อืมเหรอ เขาบอกเรื่องจริงนะ เออ
คบกันอยู่กับพี่กาชัยเขาว่านะ นะฮะ
ก็พิกาชัยไง ก็ใช่แต่หมายว่า เป็นไฮโซ
เพื่อนนางเพื่อนนางเป็นไฮโซงั้นน่ะก็
แต่เขาบอกเป็นนุ่มร้านทองมาจีบไหมมด

เขาเป็นแฟนกับพิษกาชัยไม่ใช่เหรอตอนนี้
เขาบอกไงว่าเป็นไฮโซแต่อาจจะไม่ได้
ไม่รู้แต่พี่กัญชัยก็ก็เป็น ก็โอเคเขาก็เขาก็ เขาไฮโซไงแต่ว่า แต่เขาอยู่ในวงการไงคือคือทำงานอยู่ในวงการแต่ โสดทั้งคู่โสด
เขาบอกว่าเป็นไฮโซแต่คือไม่ได้แบบ ไม่ได้อยู่ในวงการเต็มตัว ไม่ได้อยู่ในวงการ

เขาขึ้นรูปนี้ไปดู นี่ สุดยอดเอ้ยมดเหมือนพี่
องสิทธิ์ฉ่อยไง อีบ้า สิ่ง สิ่งเล็ก ๆ ที่เรียกว่ารัก

จะเออฟ้องขอให้เขาฟ้อง

ว่าเขาเป็นแฟนมดดำเขาอาจจะไม่ใช่แฟนมดดำก็
ฉันเกิดมาเป็นกระเทย โทรหาดิบอกว่าเนี่ยเขาจะท้องแล้วนะ
นี่ถ้าไม่ได้พี่หนุ่มนี่มดคิดไม่ออกแน่เลยเนี่ย จริงเออเล่นมันกลับหน่อย

เหรอแล้วตอนนี้เป็นไหมตอนนี้เป็นยัง
ปสี่ฉันก็ชอบครูพระแล้วเธอ

คุณแจ๊คตอนนี้ข่าวคุณกำลังเป็นข่าวดังมาก

วันนี้ฟังพี่ก่อนคือแจ็คที่แจ็คเอารูปมดดำไปลงอะพอดีตอนนี้เป็นข่าวขึ้นมาแล้วว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะที่เป็นเพื่อนมดดำอะ
แล้วแจ๊คบอกว่าเป็นแฟนมดดำหน้าตาน่ารักอะไรเขาจะฟ้อง
ใช่ แล้วสองเนี่ยก็คือไปไปเขียนว่าเป็นแฟนมดดำ

คือตอนนี้พี่ไม่ต้องติดต่อผ่านผู้จัดการแล้วนะ

ผมก็พูดเรื่องพี่หนุ่มเลยกันไหนๆผมก็จะเละ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ผมได้ไหม มัน

บอกให้ ไอ้ป๋องเล่าให้ฟังหมดแล้ว ไอ้ป๋อง

น้องผู้หญิงคนนี้ก็จะฟ้องจริงนี่พี่พูดซีเรียส
ไม่ผมเจตนาดีก็ขอโทษแล้วกัน
แล้วก็เดี๋ยวไปคุยกับหมอปลาเคลียร์คดีอะไรกันหมดเลย

นี่เขาบอกว่าติดโควิดมาอีกยี่สิบเอ็ดคนแล้ว
จากไหนตอนนี้เขาบอกว่าจากบ่อนพม่า
ก็คือเข้ามาทางบ่อนทางรู้สึกจะเป็นแม่สอด

เสร็จแล้วก็จะกลับเข้ามาในเมืองไทย

คนไทยที่ทำงานในบ่อนคาสโนจังหวัดเมียวดี

จำนวนที่สามจำนวนยี่สิบเอ็ดคนเนี่ย
เขาข้ามกลับเข้ามาประเทศไทยผ่านชายแดนแม่สอด

เพราะฉะนั้นวันนี้อำเภอแม่สอดค่อนข้างที่จะเป็นที่

เดี๋ยวจะต้องระมัดระวังกันพอสมควร

แถลงด่วนครับเผยวันหมดสัญญาออกจากค่ายนั่นเองนะครับ

เมื่อสื่อดังหลายแห่งนะครับออกมาเปิดเผยว่า
ที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงสิ้นเดือนมกราคมนี้
โดยแต่ละคนเนี่ยจะออกเดินทางในเส้นทางของตัวเอง
ส่วนแบมแบมเนี่ยจะลุยเดี่ยวทำกิจกรรมทั้งในไทยและเกาหลีนะครับ
เป็นผลให้ศิลปินตัดสินใจไม่ต่ออายุสัญญาภายใต้ของข้อตกลงนะครับ

ทั้งไทยทำงานทั้งไทยแล้วก็ที่เกาหลี

You Nobody ครับผม น่ารักนะน้องแบม ใช่น่ารัก
แต่อยากให้น้องมาทำงานที่ไทยด้วยน่ารัก เออ เดี๋ยวพี่ตั้งศาลให้

กลายเป็นแบบว่าเจ้าพ่อแบบนี้

กลับมาเจอกันวันนี้สวัสดีฮะ สวัสดีครับ